เริ่มกันด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขตรงนี้แล้วน่าตกใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเป็นตัวเลขที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะที่สุด
จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
นั่นก็คือการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตรายใหม่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ราย
คุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับสำหรับกรณีของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนกรณีของผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เห็นตัวเลขอยู่หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ
ก็จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่สิบเอ็ด ราย
บางท่านถามเลยนะฮะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราบอกว่าชะลอลง
แต่ทำไมตอนนี้สองวันนี้กราฟขึ้นอีกแล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตก่อนหน้านั้นนะฮะมันขึ้นขึ้นลงลงถ้าดูกราฟของตัวเลข
แต่ตอนนี้ขึ้นต่อเนื่อง นะครับดังนั้นฮะคุณผู้ชมฮะเราสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่ายอดของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่ก็คือระลอกเดือนเมษายน
แค่เดือนเดียวมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถึง สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
ถ้ารวมตั้งแต่ระลอกหนึ่งระลอกสองแล้ว ประเทศไทยจะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสม เจ็ดหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกไปวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเอ็ด ราย
ทำให้การระบาดระลอกใหม่คือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับ
มีผู้เสียชีวิตสะสมในระลอกเมษายนหนึ่งเดือนนะคุณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย
ขณะที่ยอดสะสมของผู้เสียชีวิตตั้งแต่มีโควิดในบ้านเราก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบหก ราย
คุณคิดดูเดือนเดียวเมษายนผู้เสียชีวิต๑๘๒ราย
โอ้โหตัวเลขตรงนี้น่าตกอกตกใจนะครับ
ดังนั้นครับคุณผู้ชมฮะในเรื่องนี้นะครับเราก็มาดูเรื่องของตัวเลขข้อมูลแล้วก็กราฟ
เมื่อกี้คุณผู้ชมได้เห็นเส้นกราฟไปแล้วเนาะทั้งกราฟสีเหลืองนะครับ
นั่นก็คือจำนวนผู้ป่วยนะครับแล้วก็กราฟสีแดงเนี่ยนะฮะ
กราฟสีแดงคุณดูสิมันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นต่อเนื่อง

ใช่นะครับส่วนรายละเอียดของผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ก็รอสบคแถลงรายละเอียดออกมานะครับ
โดยเฉพาะจำนวนของผู้เสียชีวิตที่มากถึงสามสิบเอ็ดรายนะฮะ
แต่เดี๋ยวเราจะมีกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า
ทำไมช่วงนี้ถึงมีผู้เสียชีวิตเยอะ
เพราะมีผู้ที่ป่วยและอาการหนักเยอะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่
แต่เรื่องของการติดเชื้อและการเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ดลได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งคุณหมอบอกนะคะบอกว่าตอนนี้
ยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก

ถ้าเกิดว่าย้อนไปวันนี้เนี่ยต้นเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะ
ระยะเวลาเนี่ยคือช่วงเวลาสิบสี่วันของการติดเชื้อแล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราย้อนกลับไปดูค่ะคุณผู้ชมตอนนั้นที่เป็นช่วงสงกราน
คือกลางเดือนเมษายนทีนี้คุณหมอบอกว่ามันเป็นผลมาจากช่วงสงกรานนี่แหละ
ที่เราไม่ได้มีมาตรการเด็ดขาดช่วงนั้นปล่อยให้มีการเดินทาง
ปล่อยให้มีการกลับภูมิลำเนาก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นหลังจากสงกรานต์
ใช่นะครับแล้วก็มีผู้ป่วยหนักแล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
ของการระบาดรอบแรกดังนั้นขอดูข้อมูลตัวเลข
เปรียบเทียบยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตในการประบาดทั้งสามรอบกันเลย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะรอบที่หนึ่งจำได้ไหมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ
มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของคนไทยเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย แล้วก็เสียชีวิตไป หกสิบเจ็ด รายนะครับ
อัตราการเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็คือ ศูนย์จุดแปดสอง นะฮะ

มีนาคมปีหกสี่ติดเชื้อ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า รายนะครับ
เสียชีวิตยี่สิบเจ็ดรายนะครับ
อัตราการเสียชีวิตในรอบสองเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์
ตัวเลขผิดนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เมษายนถึงสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือรอบเดือนที่ผ่านมานี่แหละครับ
มีการติดเชื้อสูงถึง สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
และเสียชีวิตไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองราย
ดังนั้นเท่ากับอัตราการเสียชีวิตสูงถึง ศูนย์จุดสี่สาม
ใช่แล้วก็นี่แหละที่คุณหมอประสิทธิ์บอกนะคะ
บอกว่าอัตราการที่ผู้ป่วยหนักเสียชีวิตเนี่ย
มันเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าของการระบาดรอบแรก
รอบแรกเนี่ยเสียชีวิต หกสิบเจ็ด ราย แล้วรอบนี้เนี่ยเดือนเดียวเนี่ยเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายเนี่ยสามเท่าเลยนะ
ใช่ตัวเลขกราฟิกเมื่อกี้นะฮะทางไทยรัฐทีวีของเราก็รวบรวมข้อมูล
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันมันจะได้เปรียบเทียบกันง่ายนะครับ
รอบหนึ่งตายไปหกสิบเจ็ดรอบสองตายไปยี่สิบเจ็ดราย
รอบสามแค่เดือนเดียวตายไปหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายนะครับ
คุณหมอประสิทธิ์ยังระบุด้วยนะครับว่าหากจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และมีผู้ป่วยหนักเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ
ก็จะส่งผลต่อการแพทย์ด้วยที่อาจจะถึงภาวะวิกฤต
เพราะขณะนี้เองโรงพยาบาลหลายแห่งผู้ป่วยล้นนะครับ
จนเต็มศักยภาพที่โรงพยาบาลจะรับไหว
คุณคิดดูว่าคุณหมอประสิทธิ์ออกมาพูดแบบนี้น่ากังวลใจนะ
มันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างนะคะ
แต่ทีนี้เรื่องของการรักษาตัวผู้ป่วยเนี่ย
ก็มีการปรับแผนการรักษาใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้อัตรามันเพิ่มสูงขึ้นจริง
เนื่องจากว่าเราพบสถิติของผู้ป่วยเนี่ยป่วยหนักมากขึ้นมีอาการทรุดตัวเร็วขึ้น
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทีมแพทย์เนี่ยจะเริ่มให้ยาผู้ป่วยที่มีอาการ
แต่ว่าตอนนี้เขาปรับแผนใหม่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
คือถ้าเกิดไปเอ็กซาเรย์ปั๊บแล้วเห็นปอดว่ามันผิดปกติ
แม้ว่ายังยังมีอาการปกติอยู่ยังไม่ได้แสดงอาการอะไร
คุณหมอจะให้ยาทันทีก็มีความจำเป็นค่ะ
ต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียเพิ่มมากขึ้น
คนไข้ยังไม่แสดงอาการแต่ก็ต้องอัดยาต้องให้ยานะ
คือต่อให้มีอาการทางปอดก็จริง

เออนะครับคือตอนนี้มันก็เลยพูดไปถึงเรื่องของ
สิบเก้า นะครับเพราะว่ายาตัวนี้มันเป็นยาในการต้านไวรัส
แล้วประเทศไทยกำลังใช้ยานี้กับผู้ป่วยในระดับไหน
คือผู้ป่วยในระดับสีแดงเข้ม
นั่นก็คือผู้ป่วยที่มีอาการหนักถึงกระทั่งปอดอักเสบเท่านั้น
ใช่แต่ทีนี้พอมีการปรับใหม่เนี่ย
ต่อให้คนที่ไม่ได้มีอาการไม่แสดงอาการ

เราต้องให้ยาในปริมาณที่มากขึ้น
คุณผู้ชมดูตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก่อนนะคะ
อันนี้เป็นสัดส่วนที่เราเปรียบเทียบให้เห็น
ว่าผู้ป่วยหนึ่งคนใช้ยาประมาณห้าสิบเมตร
ซึ่งวันแรกของการรักษาจะให้ยาเก้าเม็ดทุกสิบสองชั่วโมง
แปลว่าในหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคนนึงเนี่ยต้องใช้ยา สิบแปด เม็ดแล้วนะคะ

ถูกต้องค่ะแล้ววันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า
คือสี่วันหลังจากนั้นจะต้องให้ยาวันละให้ยาสี่เม็ดทุกสิบสองชั่วโมง
แปลว่าวันหนึ่งต้องใช้ยาแปดเม็ด
ดังนั้นสี่วันจะต้องใช้ยาสามสิบสองเม็ด

วันแรกใช้ยาสิบแปดเม็ดบวกกับ อีกสี่วันที่เหลือสามสิบสองเม็ด
รวมแล้วเป็นคนนึงใช้ยาห้าสิบเมตร
มันถึงจะครบโดสในการใช้ยาตัวนี้
ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยนะครับ
แล้วยาที่มันเข้ามาในบ้านเราที่ก่อนหน้านั้น ยี่สิบหก เมษายน

ยาฟาวิพิราเวียเข้ามาถึงบ้านเราเนี่ย
ล้านเมตร ยี่สิบหก เมษายน

ได้แค่ สี่หมื่น คนเท่านั้นเอง

แล้วก็ในโพสต์ของคุณอนุทินระบุเอาไว้ด้วย
ว่ายาเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเข้ามาอีกล้านเม็ด ครับ
รวมแล้วล็อตของ ยี่สิบหก เมษา

เอาสามล้านหารห้าสิบก็จะรักษาได้หกหมื่นคน
แต่ทีนี้ในโพสต์เนี่ยคุณอนุทินบอกไว้ด้วยนะคะ

คือให้องค์การเพศรัชกรรมหาเพิ่มให้ได้
เดือนละประมาณ สองถึงสาม ล้านเมตร
ต้องสองล้านเมตรคงตัวไว้ต่อเดือนนะ

แล้วก็มีแผนที่ทางองค์การเพศรัชกรรมจะผลิตเองด้วย
ในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม
แต่ก็มีเรื่องของสิทธิบัตรจากญี่ปุ่นอะไรกันอีกนะครับ
ทีนี้ตอนนี้ก็มีคำถามว่า
ตกลงยาฟาวิพิราเวียในบ้านเรามันพอจริงไหม

แล้วก็ให้ทางหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ย

ยาตัวนี้ใช้กับผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการหนัก
และบ้านเราก็ผู้ป่วยมีอาการหนักเพิ่มขึ้นทุกวัน
ก็ฝากคำถามคือจะสอบถามสบคหลังจากการแถลงวันนี้นี่แหละ
ว่าสาเหตุที่ผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตมันพุ่งทะยานขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมัน

อย่างวันนี้ยอดผู้เสียชีวิตสามสิบเอ็ดราย

หลังจากนี้ก็จะเปิดโอกาสให้นักข่าวได้ถามกัน
ถ้าเกิดว่าสบคชี้แจงเรื่องนี้เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมทราบด้วยนะคะ
ที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่ต้นรายการ
นั่นหมายถึงกรณีของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อแล้ว
แล้วก็รับยารับการรักษาอยู่นะครับ
ทีนี้มาดูสำหรับกลุ่มที่ยังไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ต้องป้องกันด้วยการรับวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัส
วิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ท่านได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
โดยระบุว่าทางศูนย์ได้ศึกษาภูมิต้านทานที่เกิดขึ้น

คุณหมอศึกษาตัวนี้แอสต้าเซเนกา

หลังจากฉีดเข็มแรกเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน
จำนวนหกสิบเอ็ดคนนี่คือตัวอย่างของการศึกษา
รายงานเบื้องต้นออกมาแบบนี้นะครับว่า
ภูมิต้านทานที่ตรวจพบในจำนวน หกสิบเอ็ด คน

ตรวจวัดภูมิต้านทานได้ถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ด ค่ะ
เมื่อเทียบเมื่อเปรียบกับการตรวจวัดภูมิต้านทาน

ที่หายจากการป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว
เป็นระยะเวลา สี่ถึงแปด สัปดาห์
ซึ่งภูมิต้านทานในตัวผู้ที่เคยป่วย
เขาภูมิต้านทานอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ฮะ
ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสี่ นั่นแปลว่าอะไรคุณผู้ชม
แปลว่าได้รับวัคซีนหนึ่งเข็มเนี่ย

มากกว่าคนที่หายป่วยด้วยโควิด สิบเก้า แล้วด้วยซ้ำ
นะครับอันนี้เป็นข้อมูลในการศึกษานะ

ผู้ที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี
จะมีระดับภูมิต้านทานที่สูงกว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี
วัยหนุ่มมีภูมิต้านทานดีกว่าผู้สูงอายุนะครับ
โดยขณะนี้กำลังรอวิเคราะห์ข้อมูลที่มีจำนวนมากขึ้นกว่านี้นะครับ
และจะมีการตรวจเลือดหาภูมิต้านทานก่อนฉีดเข็มที่สองอีกครั้งหนึ่งด้วย
แล้วก็เมื่อฉีดเข็มที่สองไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ย
ก็ต้องมาดูอีกนะฮะว่าภูมิต้านทานจะมีระดับสูงมากและอยู่นานแค่ไหน
อันนี้ก็ต้องมาวิจัยกันต่อนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวพอจะสรุปได้ว่า
ระดับภูมิต้านทานที่ตรวจวัดนั้นถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ใช่ค่ะที่เราพยายามนำเสนอข่าวนี้เพราะอะไรคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดแล้วการฉีดวัคซีนก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ดังนั้นบางทีบางคนเห็นข่าวนำเสนอว่ามีอาการข้างเคียงจากวัคซีน
มีกรณีคนเสียชีวิตคนก็เลยจะกังวลเอ๊ะฉันฉีดแล้วจะตายหรือเปล่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวเลขข้อมูลทางวิชาการ
เพราะตอนนี้คนเขาก็กังวลอยู่นะเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนเริ่มไปศึกษากัน

จะให้ดูข้อมูลตัวหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
คืออยู่ในระหว่างการวิเคราะห์การหาข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะว่าคุณหมอบอกนะบอกว่ามีอยู่หนึ่งรายนะ
ทีนี้ก็มาฉีดเข็มที่สองในอีกสามอาทิตย์ต่อมา
ตอนนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเข็มแรกมันเกิดอาการ
เข็มสองเราเปลี่ยนวัคซีนได้ไหมเปลี่ยนยี่ห้อได้ไหม
ปรากฏว่ารายนี้นะพอเขาเปลี่ยนยี่ห้อเสร็จแล้วปั๊บ
ไปตรวจเลือดเมื่อหนึ่งเดือนหลังจากฉีดวัคซีน
ถ้าเกิดว่าหน่วยวัดเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจหน่วยวัด
แต่จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าสำหรับคนที่หายจากการติดเชื้อ
ภูมิต้านทานอยู่ที่หกสิบแต่กรณีรายนี้

สองร้อยสี่สิบเอ็ด มันสูงมากนะคุณ เออทีเนี้ย โอ้โห เออ
ก็ต้องไปวิเคราะห์กันต่อว่าการฉีดข้ามยี่ห้อมันดีไหม

ใช่ค่ะ แต่ก็การปูพรมฉีดวัคซีนเข็มเดียวไปก่อน

หลังจากนั้นคุณผู้ชมเราก็ต้องกระตุ้น
กระตุ้นอีกหลังจาก สิบถึงสิบสอง สัปดาห์
ก็ต้องกระตุ้นอีกเข็มที่สองนะคะ
ใช่ฮะพอฮะ
กลุ่มก็คือกลุ่มผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรค
แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุอายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
เป็นระบบที่ให้ประชาชนไปลงทะเบียนตอนนี้
ได้ประกาศนะเมื่อเช้านี้ปิดปรับปรุงชั่วคราว
โมงเช้าของวันนี้นะครับปิดปรับปรุงชั่วคราว
หลายคนบอกอ้าวรวนอีกแล้วหรือเปล่านะฮะ
ก็มีประกาศออกมาทีนี้พอหลังจากปิดปรับปรุงตอนเจ็ดโมง
ปรากฏว่าตอนสิบโมงเจ็ดนาทีเนี่ยค่ะ
บอกว่าตอนนี้มีการปรับปรุงพัฒนาระบบอัปเดต
เวอร์ชั่น สองจุดหนึ่ง เป็น สองจุดสอง เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ
คุณผู้ชมคะส่งไลน์มาบอกกันหน่อย
ใครที่ลงทะเบียนให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้สูงอายุ
แล้วเข้าไปเรียบร้อยไม่ติดขัดปัญหาอะไร
หรือว่าใครเข้าไปแล้วติดขัดปัญหาอะไร
ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูตัวเลขกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับคนที่จองคิวเข้ารับการฉีดวัคซีน
กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะ เออนะครับ
ใช้การได้แล้วนะฮะทุก ท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนกันนะฮะ ค่ะ